ส่วนเหตุการณ์ที่เราเป็นห่วงนะคะก็คือช่วงเมื่อวานซืนนี้มีข่าวว่านักโทษแหกคุกนะคะ
ก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครขณะที่เขาไปปฏิบัติหน้าที่จริงๆเขาเป็นนักโทษชั้นดีแล้วแหละ
ใกล้จะพ้นโทษแล้วเนี่ยนะคะแต่นี่เป็นภาพในช่วงที่เขาเดินหนีออกมา
ในช่วงที่เขาได้รับความไว้วางใจนะให้มาปฏิบัติหน้าที่ทำงานอยู่ในคาแคร์
แต่เขาเดินหนีออกไปที่นอกถนนแล้วก็หนีไปเลยแบบนี้จนทั้งจนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา
คนบอกเฮ้ยโล่งอก จับกุม ตัวได้สักที ทำไมอะ
สรุปแล้วเขาหนีกลับบ้าน สาเหตุที่หนีเพราะอะไรอะ
คิดถึงบ้านคิดถึงคนในครอบครัว

สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปควบคุมตัวได้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกณรัฐเสวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์
แถลงการจับกลุ่มนักโทษชายกฤษดาค่ะ
เปิดเผยว่าสามารถควบคุมตัวได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง

ส่วนสาเหตุการหลบหนี
เจ้าตัวก็ให้ข้อมูลบอกว่ามาจากประเด็นเรื่องของชู้สาวก็คือ

อกจากนี้บอกคิดถึงบ้านคิดถึงคนในครอบครัวทุกคนเลย
อกจากนี้ช่วงการก่อเหตุน่าจะมีบุคคลที่๓

จากนี้ก็ทางกรมราชธรรมนะคะ
หากว่าไปพบความบกพร่องต่อเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ก็จะต้องเอาผิดทางวินัยด้วย

ก็หลบซ่อนไป อยู่บ้านเช่านะครับเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ได้หยิบฉวย
ขโมยเสื้อผ้าอะไรของแถวๆนี้ไปนะครับสำหรับมูลเหตุจูงใจก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชู้สาว นะครับ
เป็นเรื่องชู้สาว เห็นว่าคนร้ายมีการติดพันหญิงหนึ่งรายที่เข้าหญิง
ก็ขอไม่เปิดเผยนามนะครับ ครับ ค่ะ แล้วที่เขาหลบไปนี่คือหลบไปอยู่
เผยชื่อเสียงเรียงนามและรายละเอียดนะครับ แต่ว่าก็คงจะเป็น เรื่องที่เราต้องตั้งกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ สำหรับนักโทษรายนี้ถูกจำคุกในคดีลักทรัพย์นะคะ
ก็ได้รับการลดหย่อนโทษทำงานที่คาแคร์ที่เรือนจำนี่แหละแปดเดือนละ
แล้วจริงแล้วเขาจะพ้นโทษยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้แล้ว
อีกไม่กี่วันนะคะนับเป็นหลักสิบเท่านั้นเองวันที่เขาจะพ้นโทษ
ซึ่งเจ้าตัวช่วงที่อยู่ในการควบคุมตัว
ไม่มีพฤติกรรมที่น่าสงสัยว่าจะหลบหนีเลย
ว่านักโทษอาจจะใช้โทรศัพท์ของผู้ที่มาใช้บริการคาแคร์
แล้วก็ติดต่อหญิงสาวที่ตัวเองไปติดพันอยู่
สื่อสารไปสื่อสารมาอยากจะกลับไปหาเขา
หรืออาจจะมีปัญหากันอาจจะทะเลาะกันอยากจะกลับไปเคลียร์
อันนี้อธิบดีกรมราชธรรมยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูล

แต่ว่าเสียดายนะใกล้จะพ้น โทษแล้ว อะ อีก นิดเดียว
อดใจรอไม่ไหวเหรอความคิดถึงมันขนาดนั้นเลยเหรอ